ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็นึกถึงอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของการสร้างอาชีพจากเศษวัสดุเหลือใช้เหมือนกัน
เอามาสามารถแปลงเป็นเงินเป็นรายได้ได้
และที่สำคัญนะคะคนที่มาแปลงวัสดุเหลือใช้เนี่ยให้มาเป็นของมีค่าของที่ทำเงินได้
คือเด็กอายุเก้าขวบเท่านั้นทำอะไรรู้ไหมคะตัดขวดแก้วค่ะ
ไปดูกันนี่เลยบุกไปถึงโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ไปพบกับเด็กชายภูวเนศบุญโตหรือน้องนาบุญอายุเก้าขวบคนนี้นี่เอง
เขากำลังลงมือตัดขวดแก้วเลยนะทำด้วยตัวเองเลยเนี่ยดูสิ
คือเราอาจจะเคยได้ยินตัดขวดพลาสติก
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราอาจจะคุ้นเคยเห็นกันได้ง่ายนะ

เจ็บได้ใช่ไหมแต่น้องเนี่ยมืออาชีพจริง
งานนี้ค่ะส่วนใหญ่มักจะเป็นงานที่ผู้ใหญ่ให้ความสนใจ
แต่ว่าน้องนาบุญเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเด็กหลายคนที่สนใจการตัดขวดแก้ว
เพราะเอาจริงแล้วเนี่ยน้องก็ได้คลุกคลีกับเครื่องมือของการตัดขวดแก้วมาตั้งนานแล้ว
เพราะว่าคุณพ่อของน้องนาบุญทำมาตั้งแต่เล็ก
แล้วคุณพ่อก็อยากจะให้น้องนาบุญได้ฝึกสมาธิ
เพราะว่าน้องน่ะเป็นสมาธิสั้น
ก็จะต้องใช้เวลาในการฝึกสมาธิหน่อย
คุณพ่อก็เลยเอาล่ะเอาวิธีการฝึกตัดขวดแก้วนี่แหละ
มาให้น้องได้ฝึกการทำสมาธิ
แล้วก็ทำช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ว่างเว้นจากการเรียนนี่แหละค่ะ
เป็นการใช้เวลาว่างในวันหยุดสุดสัปดาห์ให้เกิดประโยชน์
ทำไปทำมาทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชม
น้องเนี่ยโอ้โหเชี่ยวชาญเลยนะ
และที่สำคัญคือได้ฝึกสมาธิจริง
ทำให้จิตใจของน้องนาบุญนิ่งขึ้น
เพราะถ้าหากว่ายังสมาธิสั้นอยู่หรือว่าใจร้อนเกินไปเนี่ย
ก็จะทำให้การตัดขวดเนี่ยแตกได้ถูกไหม
มันก็จะไม่สำเร็จเป็นชิ้นงานที่สวยงาม
ทุกวันนี้นะคะน้องนาบุญก็ทำขั้นตอนการตัดขวดค่ะ
ในส่วนของขั้นตอนการเจรนัยแบบนี้เนี่ย
ก็ต้องให้คุณพ่อที่มีความชำนาญในการทำ
แต่ว่าขั้นตอนของการตัดขวดเนี่ยน้องก็ทำได้อย่างคล่องแคล่วเลย
พอทำได้เนี่ยก็เอาไปจำหน่ายเป็นค่าขนม
ใช้ใช้จ่ายส่วนตัวได้สบาย
ส่วนที่เหลือก็เก็บออมเอาไว้เป็นทุนการศึกษาสำหรับตัวเองนะ
คือตัดขวดแบบนี้แล้วก็ไปทำเป็นรูปแบบอย่างอื่น
ไปทำเป็นที่ลองน้ำลองเป็นกงเป็นแก้วก็ได้ใช่ไหม
ใช่เป็นแบบที่เขียวบุรีก็ได้

ได้หมดเลยนะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นไงคะ
คุณพ่อน้องนาบุญกับน้องนาบุญเนี่ยถือว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้
ก็ยังออกไปสาธิตวิธีการตัดขวดแก้วตามโรงเรียนต่างด้วย
ถือว่าเป็นการถ่ายทอดวิชาความรู้ถ่ายทอดอาชีพให้กับผู้คนที่สนใจด้วยนะคะ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นไปแล้วแหละนะคะว่า
เวลาตัดขวดออกมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถเอาไปทำอะไรเป็นของใช้ได้หลายอย่าง
คมไฟก็มีเชิงเทียนเป็นแก้วเป็นที่วางสบู่เป็นของที่ระลึกได้หมดเลย
แล้วแต่จะสร้างสรรค์แล้วแต่จะใช้ไอเดียมาต่อยอดเพิ่มเติมนะคะ
ใครที่เห็นแบบนี้สนใจค่ะเนี่ยค่ะชิ้นงานสวยแบบนี้
อยากจะเรียนรู้อยากจะขอซื้อติดต่อไปได้โดยตรงเลยนะคะ
ให้หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์การเรียนรู้การตัดขวดแก้วด้วยมือ ศูนย์ แปด ศูนย์
เจ็ดสองแปด เก้าหนึ่งแปดศูนย์ จ้า โอ้โหสวยนะเห็นแบบผลงานชิ้นงานที่ออกมาเสร็จแล้วเนี่ย
คือนึกย้อนหลังกลับไปไม่ถูกเลยว่ามันคือขวดอะไรมา

แล้วเด็กอะค่ะคุณเขามีสมาธิมากนะเวลาเขาจะทำอะไรแบบนี้สักอย่างหนึ่ง
ถ้าเกิดเขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความชื่นชอบ
เขาจะสนใจเขาจะโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้น
แล้วมันจะทำให้ช่วยให้เขาฝึกสมาธิได้
ใช่แล้วอนาคตเนี่ยก็เป็นอาชีพสร้างรายได้ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบก็เป็นไปได้ด้วยนะ